เวลาวันที่จะออกสลากินแบ่งรัฐบาล
ก็จะมีเรื่องราวความเชื่อเรื่องราว
สิ่งอะไรที่มันแปลกให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นหัวปลีแปดหัวที่จังหวัดเชียงใหม่
หรือว่ารถที่อยู่แตรดังเอง

หลายคนไปจ้องทะเบียนรถเลยนะฮะ

ไปดูนี่แหละฮะต้นกล้วยหอมที่มีหัวปลี

ต้นนี้ปลูกไว้ในบ้านเล็กที่๑๕
บ้านโรงวัวตำบลและอำเภอเชียงดาว

อายุของเจ้าของบ้านยังต้องบอกเลยนะ
บอกให้ฟังนะครับบอกว่าเมื่อต้นเดือนกันยายน
เห็นหัวปลีออกมา๕หัวก็รู้สึกแปลกใจ
ที่ผ่านมาคุณต้นกล้วยธรรมดามักจะออกหัวปลีแค่หัวเดียวชูช่อออกมา
ถูกต้องไหมนะครับแต่ว่าพอเห็นต้นนี้แปลกประหลาดนะครับ
แล้วก็กระทั่งเมื่อไม่กี่วันก็มีหัวปลีออกมาเพิ่มอีก๓หัว
รวมเป็นแปดหัวจึงทำให้ชาวบ้านพากันฮือฮาแล้วครับ
แล้วก็มาไหว้เพื่อขอเลขเด็ดโดยเชื่อว่าเป็นต้นกล้วยแห่งโชคลาภนั่นเอง

เราก็นับไปตามจำนวนของหัวปลีนั่นแหละ
คือมีแปดหัวก็ว่ากันไปมันก็แปลกจริงอะนะ
ไปดูบรรยากาศที่คำชโนธอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีกันนะคะ
ที่นี่เนี่ยคึกคักเป็นประจำเลยโดยเฉพาะวันที่หนึ่งและวันที่สิบหกของเดือนนี่แหละ
ก็มีนักเสี่ยงโชคจำนวนมากพากันไปส่อหาเลขเด็ด
โดยเฉพาะเลขทะเบียนรถของแจ่มจันทร์ภาพยนตร์
ตำนานเรื่องเล่าผีจ้างหนังที่มีเจ้าภาพมาว่าจ้างให้ฉาย

เรื่องราวมันก็เกิดขึ้นจนทำให้คนมีความเชื่อ
แล้วก็อยากจะหาตัวเลขเราก็คุยกับคุณภัยบูลสมหานึกเป็นคนฉายหนัง
บอกว่าถูกว่าจ้างให้มาฉายหนังที่นี่นานกว่าหนึ่งเดือนแล้วนะ
และเมื่อสามวันก่อนมีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นกับรถฉายหนัง
ทะเบียน แปดสอง สามสี่ห้าเจ็ด อุดรธานีคันนี้ล่ะค่ะ
โดยหลังจากหาที่จอดรถได้แล้ว

เสียงแตรรถก็ดังขึ้นติดต่อกันหลายครั้งเลย

ก็เลยทำให้คนระแวกนั้นตกใจวิ่งไปดูหน้ารถ
ว่ามีคนบีบแตรหรือเปล่าบีบทำไมยังไง

เอาล่ะสร้างความแปลกประหลาดใจอย่างมาก
นะคะการซื้อขายลอตเตอรี่เนี่ยก็เป็นไปอย่างคึกคักค่ะบรรดานักเสี่ยงโชคก็ทยอยไปซื้อเลขเด็ดกันอย่างไม่ขาดสาย
ซึ่งเลขที่ขายดีเนี่ยก็เป็นเลขเด็ดจากป่าคำชโนธ
รวมถึงเลขที่มาจากเหตุการณ์ที่นางนุ่นพาชื่นใจอายุ เจ็ดสิบสาม ปีเนี่ย
เป็นชาวอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมา
เขาเดินหลงป่าซับมะไฟค่ะเขตอุทยานแห่งชาติทับลาน
หลงอยู่สองวันนางนุ่นก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนที่หลงเนี่ยนะ ครับ
เจอผู้หญิงแต่งชุดไทยนุ่งผ้าถุงสีเขียว
แล้วก็พาไปที่บ้านหลังหนึ่งเจอผู้ชายอยู่ในบ้านด้วย
ทีนี้ก็มีการเอาผลไม้เอาน้ำมาให้รับประทาน
จากนั้นผู้หญิงชุดไทยก็พาไปอาบน้ำแล้วก็ให้นอนหนึ่งคืน
จนถึงตอนเช้าค่ะผู้หญิงชุดไทยเนี่ย
บอกเลขเด็ดบอกว่าให้เอาไปเสี่ยงโชค
ก็เลยทำให้เลขเด็ดเลขนั้นเนี่ยโอ้โหเกลี้ยงแผงเลยค่ะ
คือเรื่องราวของคุณยายหลายคนก็บอกว่าไม่น่าเชื่อเนาะ
เพราะคุณยายหลงเข้าไปในป่าออกมาจากป่า
เนื้อตัวสะอาดสะอ้านไม่มีอะไรแบบมอมแมมเหมือนคนที่หลงป่าเลยนะฮะ
แล้วคุณยายก็เล่าเหตุการณ์แบบเจอผู้หญิงชุดขาวอะไรให้ฟังกันนะฮะ
คนก็ไปตีเลขอายุคุณยายด้วยนะแล้วก็ลดหนึ่งบวกหนึ่งอะไรก็ว่ากันไปนะ

ส่วนที่วัดเทพนิมิตคีรีวงศ์อำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
ซึ่งมีชาวบ้านกว่าพันคนเข้าร่วมพิธีต่อดวงชะตา
เสริมโชคบารมีเมื่อช่วงค่ำของเมื่อวานนี้นะครับ
โดยหลังจากเสร็จพิธีกลุ่มชาวบ้านก็พากันไปมุงดูน้ำตาเทียน
อ่างน้ำมนต์กันอย่างเนื่องแน่นครับ
โดยบางคนนำโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายภาพ
พร้อมกับนำไปตีเป็นตัวเลขต่าง
เพื่อหวังนำไปเสี่ยงโชคกันตามความเชื่อนะครับ
เรื่องของตัวเลขจากถังน้ำมนต์จากขันน้ำมนต์เนี่ย
ช่างแต่งหน้าของเราชอบให้ผมดูบ่อยนะ
ก็คุณสืบสกุลเห็นเป็นเลขอะไรก็จดเป็นเลขนั้น

ที่ผมก็เห็นว่ามันเป็นตัวเลขตามที่หยดน้ำตาเทียนนะนะ

แต่มันดันตรงกับที่เขาเอาไปตีกันนะฮะหลังจากนั้นอะไรนะ
ช่างแต่งหน้าของเรามาแล้วเอารูป พี่บุ๊ค
คือต้องให้เจ้าพ่อบุ๊กเนี่ยช่วยดูให้อย่างนี้เหรอ?
ถึงบอกไงตั้งสำนักเถอะ